ส่วนที่นครสวรรค์ครับรปภคนนี้เนี่ยไม่ยอมไปทำงาน
เพื่อนโทรตามแล้วปรากฏว่าก็ไม่รับสาย
ทำยังไงดี พี่สาวไปตามถึงบ้าน ค่ะ
น้องตายแล้วครับ น้องตายครับแล้วก็มีหมาสีดำเนี่ย

มีคนตายในพื้นที่อำเภอตากฟ้าที่นครสวรรค์

บริเวณประตูหลังบ้านพบศพนายสมหมายอายุหกสิบปี

มีบาดแผลถลอกตามร่างกายและใบหน้าหลายแห่ง
สังเกตเห็นว่ามีหมาสีดำเนี่ยคอยเฝ้าศพอยู่ไม่ห่างด้วย
พี่สาวผู้ตายบอกว่าน้องชายเป็นรอปภ.
ศูนย์วิจัยพืชไร่ตากฟ้าและอยู่บ้านนี้คนเดียวครับ

น้องเป็นคนแข็งแรงชอบออกกำลังกายชอบเล่นบอล
เป็นคนรักสัตว์โดยเฉพาะหมาครับ
เอาเงินที่ได้จากการทำงานมาซื้ออาหารเลี้ยงหมาครับ

เธอก็จะทำกับข้าวมาแขวนไว้ที่รั้วข้างบ้านให้เป็นประจำครับ

ปรากฏว่าที่ทำงานน้องชายโทรมาหาบอกพี่
น้องพี่ไปไหนทำไมไม่ยอมไม่ยอมมาทำงาน

โทรไปก็ไม่รับก็เลยเดินมาหาที่บ้านครับ
พอมาหาปั๊บช็อกเลย น้องตายแล้ว อืม

ก่อนหน้านี้ สองถึงสาม วันเนี่ยเพื่อนน้องชายบอกว่า
น้องเคยบ่นว่าเจ็บหน้าอกแต่ไม่ได้ไปหาหมอ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับการตายครั้งนี้หรือไม่ครับ
คน ฉันก็พอได้เห็นนะโอ้โห มึงทำไมเป็นอย่างนี้ มีโรคประจำตัวอะไรไหม มันก็ไม่เห็นบ่นว่ามีอะไรแต่มันบอกมันปวดหน้าอก มันไม่ได้บอก บอกว่ามีโรคประจำ แต่เริ่มชักบ่น ฉันก็บอกว่าไปหาหมอสิ
วันนั้นฉันก็บอกไปหาหมอสิฉันก็บอกอย่างนี้แต่ฉันก็ไม่ได้มาอีก
เอาแกงมาให้มันวันหนึ่งแกที่เรียกกับแฟนไว้
ฉันก็ไปบ้านฉันไปทำงานด้วยไง
หลังจากนั้นส่งร่างไปชนะสูตรนะครับ
ในขณะที่ญาติยืนยันว่าผู้ตายไม่มีโรคประจำตัว

สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะตายไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมงครับ

โมงเช้าเนี่ยเพิ่งจะเห็นว่าสมหมายขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเองนะ
ถ้าบอกว่าตายสิบสองชั่วโมงแล้วเนี่ย
แล้วหกโมงที่เห็นนั่นคือใครอะค่ะวิญญาณหรือเปล่า

เพราะว่าจุดที่ไปเจอศพค่อนข้างอยู่ในจุดที่รับตาคน

นี่ก็เป็นมุมความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ